อีกหนึ่งเรื่องหนุ่มคนนึงเมาครับ

รถพังหมดแล้วฮะในมือผู้ชายคนนี้ก็มีท่อนเหล็กอยู่อะครับทุบโวยวายเอามาเอามา
ทุบจนเหล็กงอเลยใช่ไหมคะเอามาเร็วเอากุญแจรถมากูจะไปฆ่าคน
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวกูจะจับปาดคอให้ตายอย่างเงี้นะโอ้ยคลั่งกันไปใหญ่แล้วฮะ
เมาแอเลยครับไม่รู้เมายาหรือเมาเหล้าคุณผู้ชมทุบกระบะคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูสีบรอนจอดอยู่หน้าบ้านทำลายข้าวของตะโกนแบบนี้ฮะรถพังยับเยินทีเดียว
คนในบ้านแม่เขา และอายุเยอะแล้วอะครับ คือจริงๆแล้วแม่เนี่ยห้ามลูกไม่ให้ขับรถเพราะว่าทนเห็นสภาพลูกแล้วถ้าขับไปตายแน่ ไปชนแน่ก็เอา อืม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
เพื่อนบ้านทำไมได้แต่ขับรถหนีไปและถ่ายคลิปโดยไม่คิดจะช่วยหรือว่าแจ้งตำรวจเข้ามา
ระงับเหตุนี้เลยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคนเมานั่นเองนะครับ